น้ำไหลทะลักเข้าท่วมนะครับ
อำเภอเมืองหนักที่สุดในรอบห้าสิบปี
กู้ภัยฮุกสามสามหนึ่งเนี่ยต้องลุยน้ำนะครับ
แล้วใช้สลิงนะฮะเป็นช่วยเหลือนะครับ

งั้นไม่ปลอดภัยครับน้ำไหลแรงนะครับ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมาระดมกำลังกว่าสามสิบนายครับ
ไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ในหมู่บ้าน
ที่ตะบนบ้านเพชรอำเภอบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมิ
เพื่ออบพยพชาวบ้านไปอย่างที่ปลอดภัย
น้ำมันสูงกว่าสองเมตรท่วมหัวมิดนะครับ
คุณผู้ชมครับบ้านบางหลังนะฮะจมน้ำถึงหลังคา

กันท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากรอบบ้าน
ไปขึ้นเรือท้องแบนโอ้โหแล้วดูน้ำ
ถ้าหลุดมือไปนะนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ความยากลำบากนะครับคือยังไงก็ต้องลำเลียง
ถ้าประเมินแล้วว่าอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ปลอดภัย
ต้องให้ชาวบ้านทำแบบนี้ฮะ

ต่อให้มีอุปกรณ์ safety แต่คุณผู้ชมดู
ลอง ดูตัวเขา ตอนที่ผ่าน น้ำนะนู่นน่ะน่ะ หัวขึ้นมาด้วยครับหัวขึ้นมา ด้วย

มานะว่าน้ำเชี่ยวมันลงน้ำไม่ได้
โอ้โหคือผู้ประสบภัยใจก็ต้องถึง

น้ำป่าจากเทือกเขาภูแลนคา

ถนนเกือบทุกสายจมอยู่ใต้น้ำ
โดยเฉพาะบริเวณอนุสาวรีเจ้าพ่อพญาแล

คือรถยกสูงเท่านั้นรถใหญ่แบบแบบ

อเนกประสงค์นั้นเสี่ยงนะต้องรถยกสูงเท่านั้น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

ขณะที่โรงพยาบาลชายภูมินะครับถนนหน้าโรงพยาบาลถูกน้ำท่วม
ทำให้การนำผู้ป่วยเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลยากลำบากครับ
เจ้าหน้าที่ต้องทำยังไงนี่คือสะพานไม้ฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะฮะข้างหน้า
สะพานไม้สำหรับผู้ป่วยนะครับต้องรับส่งกันตรงนี้นะฮะ
ญาติผู้ป่วยก็ต้องใช้ตรงนี้เป็นทางสัญจรนะครับ
ตั้งแต่ด้านหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเข้าไปยังโรงพยาบาล
ขณะนี้ชาวบ้านกว่าสามหมื่นคนได้รับความเดือดร้อนนะครับ
ต้องขนสิ่งของหนีน้ำไปอยู่ที่สูงบางครอบครัวนะครับ
รวมถึงร้านค้าต้องเอาถุงทรายนะครับ
มาทำกำแพงกั้นน้ำป้องกันไม่ให้ทรัพย์สินเสียหาย
รถยนต์หลายคันจมอยู่ในบ้านคาดว่าผลกระทบจากน้ำท่วม
โซนเศรษฐกิจของตัวเมืองชายภูมินี้นะครับในช่วงสี่วันที่ผ่านมานะ
พังไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทครับ

ล่าสุดนะฮะระดับน้ำเนี่ยมันก็ลดลงบ้างแล้วนะครับ
แล้วก็โชว์ความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้ว

คือเครื่องมือบางส่วนที่ย้ายขึ้นไปชั้นสอง

คลังเวช ภัณฑ์ คลังวัสดุการ แพทย์ นี่ ที่โรงพยาบาล
เครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเครื่องปั่นไฟนะครับ
เป็นเครื่องปั่นไฟแบบสำรองสองเครื่อง
ได้รับความเสียหายรถพยาบาลเจ็ดคัน

บริจาคให้กับโรงพยาบาลผ่านช่องทาง
บัญชีบริจาคที่ปรากฏอยู่นี้เท่านั้นนะครับ
ถ้าอยากจะช่วยโรงพยาบาลบำเน็ตนรงค์บัญชีนี้เท่านั้น
ที่ผมอ่านทวงเวลาไว้
คุณผู้ชมก็จดหรือจะแคปหรือจะถ่ายรูปช่วยกัน
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ
ไอ้ที่อ่านไปทั้งหมดเสียหายหมดใช้ไม่ได้เลยครับ
นี่คือจุดสำคัญของเมืองนะคะโรงพยาบาลนะคะ ครับ

ในรอบร้อยปีของกลางเมืองเลยทีเดียวนะคะ

ซึ่งตอนนี้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมหนัก
เพิ่มเป็นสิบสี่อำเภอนะคะคนนับหมื่นถูกตัดขาดนะคะ
ติดตามกับคุณวิมลวันธรรมพักดี

ตอนนี้สถานการณ์ที่โรงพยาบาลชัยภูมิ
น้ำยังไม่เข้าไปในโรงพยาบาลนะคะ
แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก็คือบริเวณของพื้นที่กั้นน้ำ
ตอนนี้มีการนำเอาสิ่งกิดขวางมากั้นน้ำ
เพื่อที่จะไม่ให้ทะลักเข้ามาภายในโรงพยาบาลได้
เราจะเห็นพื้นของ โรงพยาบาล
แต่ขณะเดียวกันค่ะถ้ามองออกไปด้านนอก
นั่นคือพื้นน้ำทั้งหมดที่เป็นผืนเดียวกันทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้สถานการณ์น้ำท่วมในเมืองชายภูมิ
ยังคงวิกฤตอย่างต่อเนื่องนะคะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดนะคะ
ที่ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่มาค่ะ
ส่วน สถานการณ์น้ำในจังหวัดชายภูมิ
อิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่สร้างความเสียหายในหลายพื้นที่นะคะ
ล่าสุดวันนี้มวลน้ำได้ไหลเข้าท่วมกลางเมืองชายภูมิ
ตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาทำให้รอบอนุสวรี
เจ้าพ่อพญาแลด้านหน้าโรงพยาบาลชายภูมิ
แล้วก็ด้านหน้าสารกลางจังหวัดชายภูมิ
มีระดับน้ำห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรเลยทีเดียว
ส่งผลให้รถทุกชนิดไม่สามารถผ่านเข้ามาได้
ต้องใช้รถยกสูงหรือว่ารถของทหารเท่านั้นนะคะ
ที่จะเข้ามาบริการให้กับประชาชน
ทำให้การนำผู้ป่วยส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาล
ก็เป็นไปด้วยความยากลำบากเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

เพื่อที่จะให้สามารถที่จะคนป่วยเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ได้นะคะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมสูงนั้น
จากว่าอยู่ใกล้กับคลองเสียวแล้วก็แม่น้ำกุดแคนนะคะได้หลากเข้ามาท่วมบ้านของชาวบ้านซึ่งมวลน้ำดังกล่าวก็จะไหลลงต่อไปยังลำน้ำชีต่อไปค่ะ ไปดูบรรยากาศที่อำเภอจตุรัสนะคะ
เมื่อช่วงเช้าค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไป
สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชายภูมิ เอ่อดูเหมือนว่าหลังจากน้ำไหลเข้าท่วมสร้างความเสียหายเกือบทั้งอำเภอ
โดยในพื้นที่ตำบลหนองบัวใหญ่หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สองแล้วก็หมู่ที่สาม
น้ำได้เข้าท่วมพื้นที่ทั้งหมดนะคะทำให้ต้องมีการระดมเจ้าหน้าที่ทั้งกำลังทหารแล้วก็ฝ่ายปกครอง
รถขนาดสูงแล้วก็เรือที่มีเครื่องยนต์เนี่ยเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
ทั้งการช่วยเหลือผู้ป่วยอาหารและเครื่องดื่มรวมไปถึงยารักษาโรค
ซึ่งในช่วงเช้าวันนี้ระดับน้ำลดลงมาจากเมื่อคืนเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
ท่วมเบิด ลอยน้ำมาสั่นโอ้ยมันแต่ทางด้านสัตว์เจ้าของงัวก็กระโดดพอกะงัวเกี่ยวดีแต่ตั้งว่าบ่คมเราใส่อันนั้นนึงว่ะเออมันถูกอะไรมันบ่เคยเห็นตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาลำบาก ตอนน้ำมันมานี่เขา
ไหน นู่นอยู่ชั้นสูงชั้นทึ่ง จ้ะแล้วน้ำมันมาแห้งบ่ตอนแรก

บ่รู้สิเป็นไม้แห้งบ่แห้ง อ๋อเคยน้ำท่วมจังซี่บ่ค่ะอยู่ตั้งแต่
เติมในช่วงนี้สถานการณ์น้ำท่วมในทุกพื้นที่ของจังหวัดชายภูมิ สิบสี่ อำเภอที่ได้รับผลกระทบก็จะคลี่คลายได้
ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์
ตอนนี้นำกำลังไป ยังน้ำเนี่ยก็กำลังไหลไปยังอำเภอเมืองชายภูมิเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะไหลลงแม่น้ำชีต่อไปนะคะ
แต่คาดว่าต้องใช้เวลาเนื่องจากว่าลำน้ำชีระดับน้ำเองก็ยังสูงไม่สามารถรับมวลน้ำไว้ได้
นายวิเชียรยังให้กำลังใจกับชาวชัยภูมิทุกคนด้วยนะคะว่าชาวชัยภูมิต้องให้กำลังใจกันและกันชาวชัยภูมิทุกคนต้องผ่านวิกฤตน้ำท่วมหนักปีนี้ไปได้โดยเร็วค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้กำลังมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะผ่านสะพานไม้ที่สร้างขึ้นมานะคะ
ไปขึ้นรถของเจ้าหน้าที่ทหารนะคะเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยต่อไปนะคะ
ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นประชาชนรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่มาคอยอำนวยความสะดวกในการที่จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรือว่าการเดินทางออกจากโรงพยาบาลในวันนี้นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากนอกจากน้ำที่ท่วมขังอยู่ในขณะนี้แล้ว
ก็ยังมี ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับโรงพยาบาลชัยภูมินั้นก็มีการประกาศเลื่อนการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
จากเดิม ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคม ไปเป็นวันที่ สี่ ถึงวันที่ แปด ตุลาคมนะคะ
ก็เนื่องด้วยสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชายภูมินี่แหละค่ะ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากจังหวัดชายภูมิ
วิมวลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณวิมลวันค่ะ